เริ่มต้นกันที่คู่จิ้นที่หลายคนลุ้นเหลือเกินอยากให้เป็นคู่จริงกันสักทีหนึ่งนะคะ
คู่จิ้นสล็อตแห่งวงการบันเทิงบ้านเรา
คือหลังมาเนี่ยเขาเปิดตัวกันมากขึ้นนะ
ทั้งฝ่ายหญิงโพสต์ภาพอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับโตโน่แบบหวานเวอร์ งานนี้พอเจอโตโน่ก็เลยอดใจไม่ไหวที่จะจ่อไมค์สัมภาษณ์กันหน่อยงานนี้คำตอบจะทำให้แฟนคลับที่ตามลุ้นสมใจหรือไม่อย่างไรไ ปฟังกันเลยจ้ะ ค่ะเออ โอ๊ย
หน่อยค่ะ มันอีกยาวไกลครับน้องเขาก็ยังต้องทำงานตัวเราเราก็มีงานของเรา
เราโชคดีนะที่เรามีแฟนที่น่ารัก
แฟนคลับเราทำไมน่ารักจังมีความสุข
ก็มีคุยบ้างครับแต่ว่าไม่ได้ไปคุยว่า
คนเชียร์เยอะแบบนี้เรามาเป็นแฟนกันไหมหรือไม่มีครับ
ส่วนในเรื่องของอนาคตอย่างนี้เรามันไม่มีใครรู้อนาคตได้หรอก
เอาเป็นว่าตอนนี้ผมขออยู่กับเพลงอยู่กับวงกับงานที่เราจะต้องทำดีกว่า
ตอนนี้ยังคือมีแฟนมันก็มีความสุขมันก็คงดีแหละ
แต่ว่าด้วยเวลาที่เรามีตอนนี้ด้วยสภาพร่างกาย
กับสิ่งที่เราต้องเจอมันยังไม่เหมาะที่จะดูแลใครจริงนะครับ
โถก็คือสรุปว่าไม่มีเวลานั่นเอง
คือตอนนี้งานที่ในวงก็เยอะแล้วงานอีเวนต์ก็ยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่นะคะ
คือไม่มีเวลาที่จะไปดูแลน้องเขาแต่ว่าอนาคตไม่แน่ก็ตามลุ้นกันต่อไป